นี่เรื่องของแม่กับลูกไปแล้วคุณผู้ชม
ยังอยู่กันที่เรื่องของคนในครอบครัว

กรณีที่พ่อแท้ข่มขืนลูก

แม่ต้องอุ้มลูกวัยห้าขวบไปแจ้งความเลย
เพราะว่าโดนพ่อแท้อายุหกสิบปีค่ะ
ข่มขืนกระทำชำราวลูกสาว

คุณแม่เราขอเรียกนามสมมุติว่าคุณแม่เอ

ลูกสาวก็ขอเรียกชื่อสมมุติเหมือนกันคือ
น้องบีอายุห้าปี

ไปแจ้งความที่สพเมืองกาญจนบุรี

ถูกพ่อแท้อายุ หกสิบ ปีล่วงละเมิดทางเพศ
พอหลังจากที่รับแจ้งแล้วเนี่ยนะคะ

ประสานกับทีมสหวิชาชีพ

บ้านพักเด็กและครอบครัวรวมถึงอายการ
เพื่อให้ร่วมกันสอบสวนกรณีนี้นะคะ
คุณแม่เอเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าญาติเป็นคนดูแลน้องบี แล้วต่อมาเนี่ยคุณแม่เอก็เลยขอนำน้องบีเนี่ยไปเลี้ยงเอง พร้อมทั้งได้เรียกค่าเลี้ยง
แล้ว แต่ว่าทางพ่อเด็กก็ไม่ยอมที่จะให้ลูกมา
พี่ชายไปเลี้ยงดูเองที่ผ่านมาค่ะ
ตัวคุณแม่ก็เดินทางไปเยี่ยมลูก

แต่แม่สังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมลูกสาวฉัน
ทำไมน้องบีมีอาการแบบดูเสื่องซึม

ลูกบอกแบบนี้จับใจความได้
คือแม่ก็รู้เลยว่าถูกลูกถูกพ่อล่วงละเมิดทางเพศ
แม่เขาก็พยายามถามแหละว่าโดนอะไรมายังไง

พอแม่รู้แบบนี้ว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว
ก็เลยเอาลูกไปแจ้งความ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกธีรพงศ์ฤทจรูน
ผู้กำกับการสพเมืองกาญจนบุรีก็เปิดเผยนะคะ
คดีนี้เป็นคดีที่ผู้ก่อเหตุ
กระทำต่อผู้สืบสันดารที่เป็นเด็ก
ก็เลยจะต้องให้สหวิชาชีพมาร่วมตรวจสอบมาสอบปากคำ

ก็ได้นำตัวน้องไปหาร่องรอยการถูกล่วงละเมิด
ที่โรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา
แต่ตอนนี้รอผลจากทางโรงพยาบาลยืนยันก่อนนะคะ
ว่าน้องถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงไหม

เบื้องต้นก็มีการส่งชุดสืบสวนไปสืบหาตัวพ่อคนนี้แล้ว
จะเอามาสอบถามจะมาสอบปากคำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวนเอง
ก็มีการสอบปากคำพยานต่าง
สอบปากคำน้องวัยห้าขวบนี้
รวมถึงแม่แล้วก็ย่าของน้องแล้ว
รวมถึงคนที่อยู่ในบ้านในบ้านหลังที่เกิดเหตุด้วย
ค่ะตำรวจจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานถ้าเกิดว่าสำนวนนี้มันมีน้ำหนักรวบรวมพยานหลักฐานได้ครบถ้วนแล้วเนี่ยก็จะสรุปสำนวนเพื่อเสนอต่อศาลจังหวัดกาญจนบุรีอนุมัติหมายจับผู้เป็นพ่อต่อไปนะคะ